ภารกิจในการนำสิบสามชีวิตในถ้ำหลวง
ออกมาจากถ้ำตอนนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ

ทุกคนก็ปลอดภัยเรียบร้อยดี

เราก็จะนำเสนอข้อมูลข่าวสารที่
เกี่ยวข้องกับการส่งกลับ
ไม่ใช่แค่ส่งสิบสามคนนี้ส่งกลับไปถึงครอบครัว
หลายทีมที่เขาไปช่วยกันเขาก็ทยอยเดินทางกลับ
เดี๋ยวจะมีให้ติดตามว่ามีทีมไหนอะไรยังไงบ้างนะครับ
แต่ก่อนอื่นพาไปดูในช่วงเวลาของสิบเจ็ดวันที่ปฏิบัติภารกิจกัน
มันมีหลายช่วงที่เป็นช่วงวิกฤต
ฝนตกน้ำมาเยอะอะไรต่างนานาก็ระดมกำลังช่วยกัน
แต่มันก็มีเรื่องน่าอัศจรรย์ใจอยู่ในนั้นด้วย
เป็นขวัญและกำลังใจด้วยกับการเดินทางมาถึงถ้ำหลวงของครูบาบุญชุ่ม
ทั้งช่วงที่ยังไม่เจอเด็ก กับช่วงที่เจอแล้วแต่ยังหาทางเอาออกไม่ได้

สิบเจ็ดวันของภารกิจค้นหากู้ภัยและส่งกลับ
ทีมฟุตบอลหมูป่าอะคาเดมี่แม่สาย สิบสาม คนที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
มีผู้คนทั่วโลกติดตามภารกิจครั้งนี้อย่างใจจดใจจ่อ
ภายใต้ความร่วมมือของหลายหน่วยงาน

ระดมผู้เชี่ยวชาญและเครื่องมือเต็มกำลัง
เพื่อ สิบสาม ชีวิตที่รอคอยความช่วยเหลือ
รวมทั้งผู้นำด้านจิตวิญญาณ
เดินทางมาปลุกขวัญกำลังใจให้กับผู้ปฏิบัติงาน
และครอบครัวผู้ประสบภัยในห้วงวิกฤตนี้
ในช่วงแรกของการค้นหา
เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญกับอุปสรรคระดับน้ำในถ้ำสูง

จึงต้องเร่งสูบน้ำระบายออกจากถ้ำ

ครูบาอริยชาติอริยจิตโต
เจ้าอาวาสวัดแสงแก้วโพธิญาณอำเภอแม่สวย

ได้เดินทางมาที่ถ้ำหลวงเพื่อแผ่เมตตา
ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์เปิดทางให้
รวมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงาน
และครอบครัวของทีมหมูป่า
ที่ติดอยู่ในถ้ำหลวงมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน
สู้น้อยเดียวได้โยมน้อยเดียวสู้มาหลายวันแล้วเออน้อยเดียวได้เออครูบาว่ายังปลอดภัยอยู่ เนอะ เป็นยัง อโลกยาปรมาลังลาปังโหติปรมังธนังวิสาสาปมัญญปินิพพานังพลมังสุขังนะโมพุทธายาตัสสะปาลมีตัสสะภวันตุ
โดยก่อนที่คนทั้งโลกจะได้รับข่าวดี
หลังจากนักดำน้ำชาวอังกฤษสองคน

ทีมหมูป่าทั้ง สิบสาม ชีวิตยังปลอดภัย
ครูบาบุญชุ่มยานสังวโร
พระเกจิชื่อดังแห่งวัดพระธาตุดอนเรืองเมืองพงศ์
แห่งรัฐฉานประเทศพม่า
หรือที่รู้จักกันในฐานะครูบาสามแผ่นดิน
ไทยพม่าลาวได้เดินทางมาทำพิธีอธิษฐานจิตเมตตา
และทำพิธีถอนขึดหรือสิ่งไม่ดีที่ถ้ำหลวง
เพื่อช่วย สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่าถึงสองครั้ง
คือในวันที่ ยี่สิบเก้า และ สามสิบ มิถุนายน
ก่อนกลับครูบาได้บอกกับญาติของสิบสามคนว่า
เด็กๆยังปลอดภัยดี
และอีก สองถึงสาม วันจะออกมา
ไม่มีอะไรไม่มีอะไรดีทุกอย่าง
อาจวันสองวันอาจจะได้เห็นคืนมาละ
ครับวันสองวันนะครับท่านครับครับครับ ครับครับครับครับยังอยู่ยังอยู่ทุก
คน อยากอยู่ทุกคนนะครับท่าน ครับครับ
จากนั้นครูบาบุญชุ่ม
กลับไปที่กุฏิกลางน้ำวัดพระธาตุดอยเวียงแก้ว
อำเภอเชียงแสนจังหวัดเชียงราย
ปิดวาจาเข้ากรรมฐานสามวัน
แผ่เมตตาให้กับสิ่งลี้ลับที่อยู่ในถ้ำ
จนกระทั่งนักประดาน้ำในถ้ำชาวอังกฤษไปพบกับทีมหมูป่า
ในคืนวันที่สองกรกฎาคมที่เนินนมสาว
เลยพัทยาบีชไปเกือบ สี่ร้อย เมตร ดังวาจาของครูบาบุญชุ่ม
ครูบาบุญชุ่มเดินทางมาที่ถ้ำหลวงเป็นครั้งที่สาม
หลังจากพบเด็กแล้วสองวัน
โดยให้ผู้ปกครองและครอบครัวของทีมหมูป่าตามเข้าไปในถ้ำ
ทำพิธีแผ่เมตตาเปิดทางถ้ำ
การปรากฏตัวของคนบุญแห่งล้านนา
ในวันที่เด็กทั้งสิบสองคนและโค้ชทีมหมูป่าติดถ้ำ
จึงเป็นทั้งขวัญและกำลังใจให้กับครอบครัว
รวมถึงเจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติงานเสี่ยงภัย
แม้กระทั่งหน่วยซิลทหารหน่วยรบพิเศษ
ที่ผ่านหลักสูตรนักทำลายใต้น้ำจู่โจม
ที่ผ่านการฝึกมาอย่างโชคโชน
และเป็นหัวหอกในการค้นหาทีมหมูป่า
หลังภารกิจลุล่วงยังโพสต์ในเพจไทยนาวิซิล
ขอบคุณฝ่ายสนับสนุนทุกฝ่าย
ทั้งยังระบุถึงครูบาบุญชุ่ม
และทีมสนับสนุนทางจิตวิญญาณ
ที่ผนึกกำลังทำให้ สิบสาม ชีวิตทีมหมูป่า
กลับสู่อ้อมกอดของครอบครัวได้อีกครั้ง

แล้วก็เจ้าหน้าที่ที่ปฏิบัติหน้าที่อยู่ในพื้นที่ด้วยนะคะ